ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ยังคงลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อม
ตรียมที่จะพบกับเมียนมาโดยธีรทรบุญมาทันนั้น

แล้วก็เจ้าตัวยังไม่ได้ซ้อมกับทีม
แต่ก็ถือว่าพ้นในเรื่องของการกักตัวแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านสุภโชคสารชาติยังพอใจฟอร์มของตัวเองจากเกมแรก
แต่ก็ยังมีหลายจุดที่ต้องแก้ไขนะครับ
ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอาเซียนคลับ
ก่อนเกมนัดที่สองพบกับเมียนมานะครับ
ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
เมื่อวานครับลงฝึกซ้อมแล้วครับแล้วก็ ทางด้านธีรทรบุญมาทันเนี่ย
ก็เดินทางมาสมทบกับทีมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็สำหรับธีรทรออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว

ก็ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยพ้นการกักตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
หลังจากรอคอยผลมาประมาณสักสามสิบชั่วโมงได้
โดยจะสมทบกับทีมชาติไทยลงซ้อมเนี่ยก็คาดว่าในวันที่แปดธันวาคมนี้นะครับ
สำหรับการฝึกซ้อมล่าสุดของไทยนะครับ
ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที

แล้วก็เพิ่มในเรื่องของโอกาสในการทำประตูครับ

ผู้ทำประตูที่สองในเกมนัดแรกก็กล่าวว่า
สภาพร่างกายของตัวเขาในตอนนี้ถือว่าพร้อมมากนะครับ
ก็ได้เห็นจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของทีมไปแล้ว
ส่วนมุมมองของเขาที่มีต่อทีมชุดนี้
ตัวเขามองว่าเคยเล่นด้วยกันมาแล้ว

ทุกคนก็จะพยายามทำความเข้าใจกันให้มากที่สุดครับ

แต่ว่าก็ยังมีหลายจุดให้แก้
ก็เราก็พยายาม
ทีมพี่ๆชุดนี้ก็เคยเคยเล่นด้วยกันมา สักพักหนึ่งนะครับก็
แต่เวลามามารอบนี้ก็ถือว่า

แต่ว่าก็พยายามทำความเข้าใจกันให้ได้เยอะที่สุดครับ
พยายามพูดพยายามสั่งกันให้ได้เท่าที่จะเป็นไปได้ครับ โปรแกรม เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพในวันพุธที่ แปด ธันวาคมนี้นะครับ กลุ่ม A ครับ เมียนมาพบกับติมอร์เลสเตนะครับ แข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ใน
ช่วงเวลาทุ่มครึ่งครับฟิลิปปินส์ครับจะพบกับสิงคโปร์ฮะ สมาคมฟุตบอลของมาเลเซียนะครับ
ก็ได้ยื่นเรื่องอย่างเป็นทางการถึงสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนนะครับเพื่อทำการขอเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูในศึกอาเซียนคัพ สองพัน

ซึ่งเอาชนะกัมพูชาไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ
โดยโมฮาแมทไซฟุตดินอบูบากา
เลขาธิการสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย

หลังจากผู้เล่นสองคนในทีมมีผลตรวจโควิดสิบเก้าเป็นบวกนะครับ
หนึ่งในนั้นครับเป็นผู้รักษาประตูด้วยนะครับ
ก็คือไครูอัสซานคาลิสนะครับ
ที่ต้องแยกตัวออกไปทำการกักตัวนะครับ
ทั้งนี้ครับฟุตบอลทวนาเมนต์ในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับเริ่มมีการปรับกฎให้สามารถปรับเปลี่ยนรายชื่อ
ผู้รักษาประตูได้ระหว่างการแข่งขันนะครับเพื่อให้แต่ละทีมเนี่ยมีผู้รักษาประตูที่พร้อมใช้งานอย่างน้อยสามคนครับ